ดูอีกคลิปหนึ่งกันต่อเลยนะคะ

เป็นโชเฟอร์ของรถทัวร์ของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะคะ
เขาเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย
แต่ว่าทีนี้ในขณะที่โชเฟอร์คนนี้ขับรถอยู่นะคะ
เกิดมีปัญหากับผู้ใช้รถใช้ถนนคันหนึ่ง
ก็เลยโชว์พฤติกรรมที่ไม่งามเท่าไหร่
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นพฤติกรรมอะไรค่ะ
นี่เป็นคลิปที่รถคู่กรณีเขาถ่ายไว้
หลังจากที่เกิดการกระทบกระทั่งกันบนท้องถนนเนี่ยนะคะ
แล้วรถทัวร์คันนี้ก็ขับมาประกบ
จะเห็นว่าคนขับรถทัวร์

คนขับคนไทยถูกไหมคนขับคนไทยค่ะแต่ทีนี้นะคะเขาลดกระจกลงแบบนี้
แล้วก็ ให้นิ้วเลย

พฤติกรรมแบบนี้เขาก็เลยโอ้โหไม่ไหวแล้ว
โทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้เนี่ยนะคะ
แล้วคนที่เขาเป็นรถคู่กรณีเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
เอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานตำรวจดูแล้วค่ะ

กำลังประสานบริษัทรถทัวร์นำตัวโชเฟอร์หัวร้อนรายนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
จากตำรวจจะตามแล้วนะคะเราตามให้ด้วยเช่นกันค่ะ
อื้อหือ แล้วคนนั่งอยู่อะ ต่างชาติทั้งนั้นอะ
โอ้โหนี่มันเป็นสัญลักษณ์สากลเลยนะคุณ เออ